สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะ
วันนี้ชิสาเป็นเจ้าของสวนมะม่วงจิ๋มละมุนค่ะมาขายมะม่วงให้กับคุณผู้ชมได้รับประทานกัน
หน้าร้อนก็ต้องทานข้าวเหนียวมะม่วงนี่แหละแต่ว่าทานมากเกินไปไม่น่าจะดี
เหมือนอากาศร้อนนี่แหละค่ะร้อนมากเกินไปก็จะส่งผลกระทบต่อทั้งพืชผลการเกษตรรวมถึงการดำรงชีวิตของเราด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมพร้อมรับมือกันหน่อยดีกว่าตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่สิบสามเมษายนสภาพอากาศจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ
ภาคเหนือและภาคอีสานนั้นกลางวันอากาศร้อนจัดทะลุสี่สิบองศานะคะเกษตรกรไม่ควรอยู่กลางแจ้งเป็นเวลานานอาจจะเป็นโรคลมแดดได้
ส่วนภาคอีสานอากาศร้อนปนฝนเกษตรกรควรระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนระบาดและใช้น้ำให้ประหยัดด้วยค่ะ
สำหรับภาคกลางและภาคตะวันออกอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโอกาสเกิดฝนได้เล็กน้อยคลื่นลมสงบนะคะ
เกษตรกรต้องหมั่นให้น้ำพืชที่อยู่บนพื้นที่ดอนและระวังเพี้ยระบาดด้วยโดยเฉพาะศัตรูพืชจำพวกหนอนค่ะ
ส่วนภาคใต้มีฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่คลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตรนะคะ
เกษตรกรต้องเร่งฟื้นฟูพื้นที่การเกษตรที่เกิดน้ำท่วมกันด้วยนะคะ
เช่นเดียวกันร้อนแบบนี้ก็ต้องหาอะไรทานให้มันชุ่มฉ่ำใจ
ข้าวเหนียวมะม่วงก็ถือว่าช่วยทำให้เรารู้สึกสดชื่น
มีความสุขได้นะคะแต่ก็ทานมากไปไม่ดีนะคะ
แต่มะม่วงร้านดิฉันนี่รับรองว่าดีต่อใจจริง
อากาศร้อนพอทนไหวแต่ถ้าเจอเธอทีไรใจละลายทุกที
ไปก่อนนะคะขายมะม่วงก่อนสวัสดีค่ะ